คุณดาวความฝันอันสูงสุดของเด็กหญิงดาวอยากเป็นอะไร

แต่เด็กเหล่านี้เขามีความฝันหลายท่านฟังแล้ว

อยากทำอาชีพอะไรเราจะมา อะคุณหมอแหม่ม หนูอยากเป็นคุณหมอรักษาคนค่ะ

อ่าคุณโบ๊ท ผมอยากเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเพราะจะได้มีรถคันใหญ่บ้านหลังใหญ่ค่ะ

อ้าวคุณผิง

หนูอยากเป็นเมียนายโบ๊ทหนูอยากเป็นเมียนายโบ๊ทค่ะ เพราะว่าหนูจะได้สบายค่ะ เขามีรถที่บ้านค่ะ

ก็ในโบ๊ทบอกว่าเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน

ก็บอกว่าก็หนูอยากเป็นเมียโบ๊ทไง

เออนี่เป็นคลิปในตำนาน

เดี๋ยวเอาดิฉันอยากเป็นเมียใครล่ะทีนี้

เดี๋ยวผมขอซื้อรถซื้อบ้านใหม่ให้ก่อน